ลุงเบอร์นาทเป็นพ่อค้าขายถั่วตรงประตูฝั่งท่าพระจันทร์นะคะแก
นั่งขายตรงนั้นตั้งโต๊ะมาเนี่ยห้าสิบสามปีแล้ว
โควิดทำแกกระทบหนักเหมือนกันเพราะว่าเรียนออนไลน์

แต่ล่าสุดลุงเบอร์นัดแกโกออนไลน์แล้วนะคะ
แกขายถั่วออนไลน์เบอร์นาดบีนค่ะ
นี่ค่ะได้รับความช่วยเหลือจากคุณหลอดธวัชชัยฤดีอมรเกียรตินะคะ
ตอนนี้ทำธุรกิจออนไลน์เรียบร้อยเลย
คุณสุชาดาสิริคงก็เลยลงพื้นที่
ไหนไปหาลุงเบอร์นาร์ดหน่อยซิมันเป็นยังไงมายังไง

เออขายออนไลน์ลองฟังเสียงคุณลุงเบอร์นาร์ดกันหน่อยค่ะ
ก็ไม่มีคนและนักศึกษาเรียนคอมพิวเตอร์
สามวันที่ผ่านมาเนี่ยพอมีคนมาสั่งเนี่ยเห็นไหมมีออเดอร์เยอะเลยเนี่ยมีกำลังใจขึ้นไหมคะ รู้สึกว่าเอออย่าง

นี่เรียนที่นี่มันจบที่นี่มหาลัยอะ

ลันเตาถั่วลิสงถั่วเหลืองและถั่วกรอบแก้วรวมถึงถั่วปากอ้า
ทั้งสิทธิ์เก่าทั้งนักศึกษามธเกือบทุกคน
โอ้โหต้องรู้จักอะต้องซื้อต้องอุดหนุนแก

แล้วเขาก็นึกถึงลุงเบอร์นาร์ดขึ้นมาก็เลยว่าอะ
ไหนก็ไหนจะได้ช่วยลุงเบอร์นาทในเรื่องของการเพิ่มยอดขายด้วย

ถั่วทุกชนิดกระปุกละห้าสิบบาท

แล้วก็สั่งคุณจะเอาถั่วแบบไหนเลือกเลย

ส่งต่างจังหวัดห้าสิบบาท

เพราะว่าคุณหลอดอะคุณหลอดที่เขาตั้งใจทำธุรกิจเนี้ยคือเขาเป็นคนทำหน้าที่ในการทั้งรับออเดอร์ทั้งทำเรื่องโฆษณาโปรโมทแล้วก็แพ็